ลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่เนี่ย
วันนี้มีคำพิพากษาของศาลออกมาหนึ่งคดีนะครับ
เป็นคดีทำร้ายร่างกายนักข่าวนะ

นี่ฮะวันนี้ศาลมีคำพิพากษาแล้วนะครับ

นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลก็ไปกับ
ป้าแตนภรรยาแล้วก็ทนายสมเกียจ
แต่คดีนี้ลุงพลนี่เป็นจำเลยคนเดียวนะครับ
นี่ฮะมาฟังคำพิพากษาของศาลในวันนี้นะครับ

พนักงานอายการจังหวัดมุกดาหาร
เป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพล
ในข้อหาข่มขืนใจผู้อื่น

โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียง
หรือทรัพย์สินของผู้อื่นหรือโดยใช้กำลังประทุษร้าย
อีกข้อหาหนึ่งก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ภาพขวามือนะฮะก็คือภาพเมื่อสิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาในวันนั้น
คือทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้มุกดาหารเนี่ยนำเอกสารร้องเรียน
ในการตรวจสอบไม้ตะเคียนที่ศาลแม่ตะเคียนโสระพีข้างบ้านลุงพล
คือกำลังจะไปอ่านข้อร้องเรียนต่างให้กับนายชัยพลฟัง
แต่ปรากฏว่าตอนนั้นลุงพลก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
สุดท้ายวันนี้สารมีคำพิพากษานะครับ
หลังจากใช้เวลาในการอ่านคำพิพากษาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
นายสมเกียจเปิดเผยว่าสารพิพากษาว่าจำเลยก็คือลุงพลมีความผิดตามฟ้องนะครับ
ลงโทษจำคุกสองเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งจำเลยให้การรับสารภาพและเป็นความผิดครั้งแรก
ลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกหนึ่งเดือนปรับห้าพันบาท
ส่วนโทษจำคุกให้รอลงอาญาเอาไว้หนึ่งปี
ก็เป็นคดีแรกที่ลุงพลถูกฟ้องไว้แล้วก็วันนี้ถูกสารตัดสิน

ยังเหลือพวกคดีป่าไม้ใช่ไหม
บุกลุกที่ป่าสร้างพญานาคไม้ตะเคียน
หรือว่าคดีหลักก็คือคดีของน้องชมพู่ครับ